หนึ่งในความฝันของใครหลายคนคืออยากมีบ้านเป็นของตัวเอง

อยากมีบ้านให้ตัวเองอยากมีบ้านให้พ่อแม่
ตอนนี้ความฝันนั้นก็ใกล้จะเป็นความจริงแล้วนะคะ

เขาเตรียมที่จะเสนอสินเชื่อที่อยู่อาศัยดอกเบี้ยต่ำ
เพื่อเจาะกลุ่มผู้มีรายได้ประจำให้กับรัฐบาลใหม่พิจารณาค่ะ
ฉัดชัยสิริไลกรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์

ตอนนี้ธนาคารกำลังจัดทำมาตรการสินเชื่อที่อยู่อาศัยใหม่
กรอบวงเงินเนี่ย สามถึงห้าหมื่นล้านบาทค่ะ
ตั้งใจเสนอรัฐบาลใหม่ให้พิจารณา
เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ต้องการมีที่อยู่อาศัยให้ได้ครอบคลุมทุกกลุ่ม
โดยเฉพาะผู้มีรายได้ปานกลางหรือว่าเหล่ามนุษย์เงินเดือนนี่แหละ
อยากจะได้สินเชื่อเช่าซื้อบ้านในเมืองราคาระหว่าง สอง ล้านถึงสองล้านห้าแสนบาท
แต่ไม่สามารถเข้าโครงการบ้านล้านหลังได้
ก็จะให้สินเชื่อดอกเบี้ยพิเศษไม่เกินร้อยละสามต่อปีค่ะ
ส่วนผู้มีรายได้น้อยเนี่ยนะคะธนาคารก็จะผลักดันโครงการบ้านล้างหลังเฟสที่สอง
ให้ผู้มาลงทะเบียนจองสิทธิ์กว่า หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน ราย
สามารถเข้าถึงสินเชื่อได้มากที่สุดในสิ้นปีนี้
โดยกลุ่มผู้สูงอายุก็อยู่ระหว่างดำเนินสินเชื่อสำหรับผู้สูงวัยด้วยนะคะ
วงเงินนำร่องโครงการ หนึ่งหมื่น ล้านบาท
ให้ผู้สูงอายุนำที่อยู่อาศัยที่ปลอดภาระหนี้สินมาเข้าโครงการกับทอศ.
จะได้รับสินเชื่อรายเดือนใช้ในการดำรงชีวิตค่ะ
ก็อยู่ระหว่างการพิจารณาวงเงินสินเชื่อต่อหลักทรัพย์จากร้อยละห้าสิบจะเพิ่มเป็นร้อยละเจ็ดสิบ
ถ้าพิจารณาแล้วโครงการนี้ไม่เป็นที่นิยม
เพราะทำให้การซื้อขายต่อบ้านของผู้สูงอายุมีความยากลำบาก
ทอศก็อาจซื้อขาดและให้ผู้สูงอายุนำเงินไปซื้อที่อยู่อาศัยในราคาต่ำกว่า
และนำส่วนต่างสินเชื่อมาใช้ในการดำรงชีพต่อไป
ก็เป็นสามมาตรการในการช่วยเหลือประชาชนแหละ
เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่ายื่นแล้วเนี่ยผลการพิจารณาจะเป็นยังไงบ้างนะคะ